ลมพัดแรงมากนะครับ เมื่อช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาห้า
นาทีที่ผ่านมานะครับ พัดเอา ร้านขายน้ำนะครับ
ซุ้มขายน้ำนี่ ออกมาอยู่บนเกาะไออยู่ออกมาบนถนนเลยนะครับ